คุณผู้ชมคะไปดูคลิปนี้ค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะอายุเพิ่งสิบเก้าค่ะ
แล้วคนดูเขาเยอะเป็นล้านล้านคน

เพราะว่าไปกินรังพึ่งรังพึ่งสดนะ
คิดว่าไม่มีพึ่งแล้วแต่พึ่งยังเหลืออยู่
พึ่งต่อยปากค่ะจริงปากบวมเลยอะ
นี่ค่ะ บวมเลยค่ะมีคนไปแซวนี่ขออนุญาตแซวไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์ที่ปาก บวมบวมเลย
เดี๋ยวนี้เขานิยมฉีดฟิลเลอร์ปากตุ๋ยหน่อย อันนี้ตุ๋ยจริงเลยเพิ่งต่อยเลย อันนี้ตุ๋ยเลย
นายวิศวะงามสมบัติอายุสิบเก้าค่ะบ้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
เป็นนักศึกษาปวสหนึ่งวิทยาลัยอาชีวศึกษาชัยภูมินะคะ
น้องเขาชอบทำคลิปแล้วก็ไปแชร์ในโลกออนไลน์ในติ๊กต๊อกในเฟซบุ๊ก
คลิปนี้สิบแปดล้านวิวสิบแปดล้านครั้งที่คนไปดูนะคะ
คอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โหปากกระจับทันตา
คอมเมนต์ก็พูดเหมือนดิฉันว่าฟิลเลอร์ธรรมชาติไม่ต้องไปฉีดเลยไม่ต้องไปพบแพทย์
วิศวะบอกว่าก็คือไปหารังพึ่งที่สวนของแม่
พอได้รังพึ่งมาก็เอาตัวพึ่งออกหมด
ตั้งใจว่าจะกินรังพึ่งแล้วก็จะถ่ายไปโพสต์ในโลกออนไลน์นี่แหละ
ปรากฏว่ามีพึ่งเหลืออยู่ในรังตัวหนึ่งเหลืออยู่ตัวเดียว
ต่อยเข้าปากตอนกำลังถ่ายอยู่เลยอะค่ะ
โยนรังพึ่งทิ้งแทบไม่ทันปากเลยบวมอย่างที่เห็นนะคะ
แต่คนก็ไปถามว่าอุ้ยลองของหรือเปล่า
ไปกินรังพึ่งที่มีพึ่งแบบอยากจะโชว์อะไรหรือเปล่า
ตั้งใจหรือเปล่า ตั้งใจไหม
วิศวะบอกโอ้โหใครจะไปตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจริง
แค่อยากกินรังพึ่งแบบอยากลองดูรังพึ่งสดนี่มันจะเป็นยังไง
ก็ตั้งใจจะถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลให้เพื่อนดูเท่านั้น
แต่ว่าพอแชร์คลิปนี้ไปคนไปดูเยอะมากค่ะ
ไปเอาผึ้งกับแม่มาครับที่สวนแล้วจะมาถ่ายถ่ายเล่นนะครับ
แล้วผมคือผมมองดูดีๆแล้วก่อนที่ผมจะกินอย่างที่ในคลิปนะครับ
ผมผมผมมองแล้วแล้วผมไม่เห็นตัวครับมันมันไม่มีสักตัวเลย
แล้วผมก็กัดไปกัดไปแล้วมันรู้สึกว่ามันเจ็บ
แล้วมันแบบมันมันต่อยมันต่อยขึ้นเลยครับ
แล้วผมก็ปวดแล้วผมก็โยนรังพึ่งนั้นทิ้งเลยครับ
แล้วพอผ่านมาผ่านมาประมาณห้านาที
ผมไม่กล้าบอกแม่ผมปิดปากผมเข้าไปในบ้านแล้วผมออกมาอีกครั้งหนึ่ง
มันบวมหมดเลยครับครับทำคลิปลงทุกวันครับ
ทำคลิปสายฮาสายสายตลกครับ แต่ว่าคลิปนี้ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจถ่ายครับ

ใช่ครับจะถ่ายจะถ่ายลง story เฟซเฉยๆว่าได้กินรังผึ้งนะครับ
แล้วเราไปเอารังผึ้งมาจากไหน เอามาจากสวนครับสวนที่บ้านครับ นี่ นี่ค่ะเปรียบเทียบปากให้ดู
ดูค่ะ ปากปกติกับหลังโดนผึ้งต่อย ใช่ ครับ อ่าหายแล้วนะฮะ หายแล้วทุกผู้ชมครับ